ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มา
ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
และสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณยาหยีร้อง ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ยายมีเงินแล้วลูกหนึ่งหมื่น

เพราะร้องได้ในเพลงที่หนึ่งเพลงฝากดินนั่นเองนะครับ
จากคุณผ่องศรีวรนุษย์
ก็เป็นเพลงที่ทำให้คุณยายีได้แล้วหนึ่งหมื่น
เดือนนึงยังไม่เห็นแบงค์พันเลยนะคะขาย

แล้วตอนนี้นะป้ามีหนึ่งหมื่นเพลงแรก

หนูว่ามันน่าจะไม่ยากเอาเงินสี่หมื่นแน่

นะ อืม ครับ อะ

เพลงที่สองต่อกันเลยดีกว่านะครับคุณยายี
เพลงที่สองนี้ ก็มูลค่าสองหมื่นบาทพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

ค่อนข้างสั้นนะฮะ ถ้าไม่รู้จักจริงแล้วลำบากแน่เลย
ป้า เพลงเมื่อกี้นี้รู้ไหมจ๊ะ เพลงอะไรครับ

ความมั่นใจล่ะครับกับเพลงฝากดินเพลงที่แล้วเนี่ยกับเพลงนี้

พอกันค่ะ ค่ะค่ะ พอๆกัน
ถ้าจะร้องก็คือความยากง่ายพอกันนะ
เพลงเมื่อกี้ยังทำได้ค่ะเพลงนี้ก็น่าจะทำได้ต้องทำได้
ตัวช่วยยังมีอยู่ใช้ได้เลยนะครับนะครับ
ฟังอินโทรกันไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับ

คุณยายีครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายหกชนิดตัวช่วยด้วยกัน

ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตกลงว่าใช่หรือไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้ค่ะ

มั่นใจถึงไม่ใช้ใช่ไหมครับ

ตามแรงเชียร์ค่ะ อุ้ย
ถ้าบอกตามแรงเชียร์นี่ตกกระใจเลยนะ
ต้องร้องได้ด้วยนะ เชียร์

เขานั่งดูอยู่นี่หลายล้านนะครับ

ตัดสินใจสู้ต่อในเพลงที่สองนะครับ

เพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกต้อง

ถ้าทำสำเร็จรับสองหมื่นบาท
ถ้าร้องผิดแม้แต่คำเดียวเหลือ

ถ้าพร้อมแล้วอยากจะนั่งหรืออยากจะยืนครับ

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลง

ซื้อ เออเออเออเอยถ้าเปลี่ยนชื่

วแววดาวเรือง
ชักเหลืองเรืองรอง แมวจ
องแมวมองความผุด
ห้องแพรวพราว ข้า
เยินยอเออออกันเกลียวกล
วเออเออเออเอยด้วยข้าสาววิไล หา
ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม้
ฮักเคินเจ้าแต่คัน

ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ขอ
องขยายขึ้นมา น้ำ
ดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา
นางดาวเรืองน้

เออเออเออเออเรียกพี่มาดาวเรือง
เพลงนี้เคยขอกันไหมเคยขอเป็น
ทางสถานีไหมครับ ขอบ่อยอย่างเงี้ยเวลาโทรไปที่ส เคยค่ะ
ถานีวิทยุเนี่ยเขาจำคุณยายีได้ไหม
ได้ค่ะ ดีเจรู้เลยนะว่าคุณเนี่ยหนีมาอีกแล้ว ป้าขายดีไหม
แบบว่าจ้าก็ ค่ะ คนสุโขทัยซื้อบ่อย พอรู้จักอาชีพด้วย อ่า

มากเลยนะมาครั้งก็ซื้อขนมมาฝาก

ใจดีนะคุณเป่านะโกเม่ช่วยบุญนะคะ
ผมว่าวันนี้ถ้าเกิดเขาชมอยู่เห็นคุณยายีมาออก
รายการร้องได้ให้ล้านก็คงดีใจนะครับ

คิดว่ายังไงเหมือนเพลงที่แล้วไหมว่า

เอาเป็นกำลังใจช่วยกันนะครับ

สำหรับเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณยายีร้องได้

ร้องได้

มูลค่าสองหมื่นบาท

ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต